เดี๋ยวไปดูซิกแพคอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่า

นี่นะคะหนุ่มซันนี่เขามารับบทบาทในภาพยนตร์เรื่องใหม่

ทิชชู่ค่ะทีมงานค่ะ
น้ำลายน้ำอะไรไหลไปหมดแล้วค่ะดิฉัน

เออเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยจริงนะคะ
เห็นไหมภาพขึ้นมาก็กันหมดเลยนะฮะ
สำหรับภาพโปรโมทหนังเรื่องล่าสุดของพระเอกหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์
ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคแน่นให้สาวหลายคนได้เห็นกันนะคะ
โดยเจ้าตัวเขาออกมาเผยถึงเรื่องนี้แบบอารมณ์ดีเลยว่า
คือตั้งใจทำหุ่นให้ดูเป็นนุ่มที่แข็งแรง
คาแรคเตอร์ในหนังที่ต้องรับบทเป็นนักกีฬานั่นเอง
ก็เป็นนักกีฬาก็เลยต้องดูแข็งแรงมีซิกพกซิกแพคกันบ้าง
ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะคะในการฟิตหุ่นกว่าจะได้แบบนี้
หนุ่มซันนี่ยังฝากบอกอีกด้วยว่า
ถึงช่วงนี้หุ่นของเขาจะเฟิร์มสุดแล้ว
แต่ก็ไม่พร้อมสลัดผ้าโชว์วิวให้แมกกาซีนเล่มไหนทั้งสิ้นค่ะ
ในเรื่องเราต้องเล่นเป็นนักกีฬาครับผมแล้วก็นักกีฬาจะมาไม่แข็งแรงไม่ได้เราต้องแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปฝึกตีเทนนิสด้วยครับผมของจริงครับ ซี จี อะไรมันทำไม่ได้ครับ
จริงในหนังเยอะกว่านี้นะครับผม ไม่ได้อยากจะคุยอะไร
อะไรนะครับผมไม่จริงเราไม่ได้ทำให้เป็นนักก้าวเราทำให้ตัวเองเป็นนักกีฬาครับผมก็เลยแล้วมันก็จะมาเอง
ตามที่เราทำไว้เราทำมาเพื่อเล่นภาพยนตร์แค่นั้นเองครับผมแค่นี้ผมก็เขินแล้วครับผมแค่มาโดนเนี่ยมาโดนโดนแซวอย่างนี้ผมก็เขินแล้วครับผม

ในหนังครับ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป